กลับมาพบกันในช่วงสายตรวจโซเทียล
และเช่นเคยค่ะพบกับน้องเฟื่องนะคะ

มาเจอกับเฟื่องวันพฤหัสสบดีแบบนี้
มีเรื่องราวโซเชียลมาอัปเดตเช่นเคยนะคะ
เรื่องแรกนี้หลายคนที่ติดโซเชียลมากๆ

เป็นลายมือของน้องนักเรียนคนหนึ่งนะคะ

เห็นแล้วก็ต้องใช้ความพยายามใช้สมาธิในการเพ่งว่า
อ่านว่าอะไร เป็นภาษาไทยหรือเปล่านะ คะ อ่านไม่ออก ค่ะ
แต่ว่าประเด็นนี้เนี่ยคือมีคนมองเป็นสองแง่

หรือว่าการเอาน้องมาประจานบนโลกโซเชียลหรือเปล่านะคะ
นี่คือภาพลายมือของเด็กนักเรียนชั้นป หก โรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ

เป็นการเขียนตำนานเรื่องกบกินเดือนค่ะ
แต่ว่าลายมือคุณผู้ชมลองสังเกตบนหน้าจอนะคะ
แล้วก็ลองแกะไปพร้อมกันว่าอ่านออกหรือเปล่า
คือคุณครูที่ตรวจการบ้านเนี่ยถึงกับมึนกันไปเลยทีเดียวนะคะ
จนต้องเขียนเป็นปากกาตัวแดงไว้ข้างล่าง
ว่าครูขอตายดีกว่าคือปวดหัวกับลายมือนะคะ
ชื่อว่าวีรวัฒนารีหรือว่าคุณครูวีวีนี่แหละค่ะ
คุณครูที่เป็นผู้ตรวจการบ้านของน้องคนนี้นะคะ
ก็มีเพจดังหลายเพจ อย่างเช่นเพจคำไทยเนี่ยก็นำไปแชร์ต่อ
โอ้โหยอดไลค์ยอดแชร์ยอดคนมาแสดงความคิดเห็นเนี่ย
เป็นเกือบจะแสนนึงแล้วนะคะ
มีเสียงวิพักษ์วิจารณ์มากมาย
แล้วก็มีหลายคอมเมนต์เนี่ยก็พยายามพยายามที่จะแกะลายมือ
แล้วก็แก่กันออกเยอะด้วยนะบางส่วนก็โอ้ เออผมอ่านออกนะ

ขณะที่ความเห็นส่วนใหญ่เนี่ยมองเป็นเรื่องขบขันนะคะ
แต่ว่าความเห็นอีกด้านหนึ่งก็กลับมองว่านี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะคะ
เด็กอาจจะมีอาการป่วยก็ได้
ซึ่งในตอนหลังนะคะครูวีวีก็ออกมาตอบคอมเมนต์
ชี้แจงว่าครูแค่โพสต์ขำในเฟซบุ๊คครูแค่นั้นเอง
แล้วก็ล่าสุดได้ลบโพสต์นี้ออกไปแล้วนะคะ
สำหรับกรณีนี้มีคนดังหลายคนค่ะ
ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงลายมือของน้องคนนี้นะคะ

ครูธอมจักริดครูสอนภาษาไทยเนี่ย
ก็บอกว่าไม่ตลกเลยกับการที่ครูคอมเมนต์กันบ้าน
เด็กลายมือไม่สวยว่าครูขอตายดีกว่า
เหตุการณ์นี้อาจจะส่งผลให้เด็กเกลียดการทำการบ้านก็ได้
แล้วครูธอมก็ เอ่อเล่านะคะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยยอมรับว่า
ถ้าเห็นเรื่องนี้ก็คงมองว่าเป็นเรื่องตลกค่ะ
แต่ว่าหลังจากที่ได้ใกล้ชิดนักเรียนมากขึ้น
ได้สัมผัสได้พูดคุยไปถึงเบื้องลึกของความรู้สึกของเด็กเนี่ย
ก็เรื่องนี้อาจจะค่อนข้างละเอียดอ่อนนะคะ

ก็ตั้งข้อสงสัยค่ะว่าเด็กคนนี้มีปัญหาเรื่องการเขียนหรือเปล่า
ลายมือแล้วก็การสะกดถึงแปลกไปจากปกติมากนะคะ
หลังจากไปช่วยคุณครูวีวี่แกะตัวหนังสือตรวจกันบ้านแล้วเนี่ย
ก็พบว่าน้องคนนี้นะคะป่วยจริง
คือเขาจะมีโรคที่เกี่ยวกับการใช้ภาษาแบบนี้แหละค่ะ
เรียกว่าโรคบกพร่องทางการเรียนรู้นะคะ
เขาบอกว่าโรคนี้เนี่ยดูเผินๆเหมือนเด็กขี้เกียจแต่ไม่ใช่
โรคนี้เนี่ยพบได้ในเด็กร้อยละเจ็ด
อาการก็คือจะมีปัญหาในการอ่านค่ะ
อย่างเช่นอ่านผิด ตกหล่น อ่านข้ามคำ เพิ่มคำ
สลับพยัญชนะ ผสมคำ แยกคำอ่านไม่ได้
อ่านไม่ได้ใจความจนถึงขั้นอ่านไม่ออกเลยนะคะ
ก็เขาบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ชาวเน็ตก็พากันยกย่องคุณครูวีวี่นะคะ
เพราะว่าการตรวจการบ้านของครูวีวี่เนี่ย
ลงรายละเอียดแล้วก็เขียนแนะนำในกระดาษ

อย่างเช่นให้น้องปรับปรุงการเขียนตัวเลขนะคะ

ในตอนท้ายกระดาษเนี่ยครูวีวีก็ยังเขียนถึงนักเรียนว่า
ครูประทับใจที่เธอมีความวิริยะอุตสาหะ

ทำให้ได้ใจชาวเน็ตไปเต็มเลยนะคะ

จริงคนเป็นค่อนข้างเยอะนะคะบางคนก็ไม่รู้ตัว

เอ๊ะทำไมฉันอ่านคำนี้ไม่เหมือนเพื่อน
อ่านแล้วคือบางทีเห็นตัวอักษรครบแหละ

ซึ่งเด็กกลุ่มนี้เนี่ยก็คือต้องเข้าใจนะ
ไม่ใช่ว่าเขาไม่ฉลาดหรือไม่เก่ง
เพื่อนที่ฉันคนนี้ปัจจุบันนี้จบปริญญาเอกแล้วนะคะ

เป็นคุณไปเรียนติวเตอร์กับคุณครูสมศรี ที่สอนภาษาอังกฤษอืม

คุณบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้แบบสะกดผิด

แต่ก็เหมือนเป็นอาการนิดนึง

อย่างที่บอกว่าใน โลกโซ เชียลอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องสนุกเรื่องตลก ถูก ต้อง
แล้วก็ข่าวนี้เกิดขึ้นมา สองสาม วันแล้ว

ว่ามันคืออะไรเกิดขึ้นเรื่องนี้ได้อย่างไร

แล้วก็เลยมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้เข้าใจมากขึ้น
แต่โรคนี้รักษาได้นะก็คือฝึกการอ่าน
ฝึกการเขียนฝึกการอ่านแล้วก็หายได้ไม่
ไม่ใช่โรคที่ร้ายแรงมากแต่ต้องเข้าใจ